ท่านสั่งสอบกรณีนะฮะที่มีกลุ่มชายชะกันอ้างตัวนะครับว่าเป็นตำรวจ
ไปรีดไถครอบครัวของผู้หญิงคนนี้นะครับที่เล่นเว็บพนัน
ที่เล่นเว็บพนันนะครับแล้วได้เงินรางวัล
ทนายตั้มดูแลคดีนี้นะครับ
จะพาลูกความไปติดตามคดีที่โรงพักวันพรุ่งนี้ฮะ
นี่ครับรถเก๋งหลายคันเลยฮะที่กลุ่มชายชะกันนะครับ
นั่งมาบนรถเข้าไปในหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่ง
เป็นหลักฐานที่ผู้หญิงคนนี้เอามายื่นร้องขอความเป็นธรรม
กับนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้ม
ว่าคนกลุ่มนี้แหละมารีดทรัพย์เธอถึงบ้านเป็นเงินจำนวนมากเลย
เนี่ยฮะตัวผู้ก่อเหตุเดินเข้าไปแล้ว
กล้องวงจรปิดจับภาพนะครับกลุ่มคนบางส่วนนะครับนะฮะ
เป็นผู้ชายเดินเข้าไปดูลาดเหลายังหน้าบ้านพักของเธอ

ช่วงเมื่อวานนี้นะครับหญิงสาวคนนี้เข้าพบนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับ
เพื่อขอปรึกษานะครับว่าจะทำคดียังไงดีนะฮะ
ว่ามีกลุ่มชายชะกันไม่ต่ำกว่าสิบคนบอกเป็นตำรวจไซเบอร์
เข้าไปควบคุมตัวผู้เสียหายและครอบครัวอ้างว่า
คุณเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์นะฮะ

กลุ่มชายชะกันกลุ่มนี้เรียกเงินสี่แสนครับ
แล้วก็พระเครื่องหนึ่งองค์แลกกับการปล่อยตัว
นะฮะหลังจากเสียเงินให้พวกเขาไปแล้วนะครับ
ผู้เสียหายยังถูกกลุ่มชายชะกันอ้างตัวเป็นตำรวจจังหวัดเชียงใหม่
นะฮะจะขออายัดบัญชีเพราะไปเล่นเว็บพนันอีกเว็บนึงใช่ไหม
แต่เธอยืนยันว่าเว็บพนันที่ตำรวจเชียงใหม่อ้าง

เขาไม่ได้มาดำเนินคดีแบบอายัดบัญชีอะไรอย่างนี้หรอก
ไปอ้างว่าผัวเมียคู่นี้นะครับ
มีความเกี่ยวข้องกับเว็บการพนัน
อีกเว็บนึงซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับเว็บที่เขาเล่นด้วยเลย
ไอ้เว็บนั้นเขาก็ไม่รู้จักนะครับอันนี้เราก็พอที่จะเดาได้นะครับว่า
เขาก็คงจะมีการโปรเทคเว็บนี้ไม่ให้เว็บเนี่ยเข้าสู่สำนวน
ก็เลยแบบว่าเอาเป็นเว็บอื่นไปเลยมันก็จะกลายเป็นว่า
ตำรวจที่ทำเรื่องนี้ตอนนี้รู้ชื่อนามสกุลตำรวจแล้วนะครับ
ที่เชียงใหม่ที่เป็นคนอายัดเนี่ยอาจจะมีข้อหาทำพยานหลักฐานเท็จ ล่า
ครับพลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงครับท่านผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าสอทท่านนี้ฮะ ท่านรับทราบแล้วสั่งการเลยและท่านเชื่อว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุทำกันเป็นขบวนการ
เพราะว่ารถที่ใช้เนี่ยนะตรวจสอบแล้วทะเบียนปลอมฮะ ทะเบียนปลอมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบมีนาคมที่ผ่านมาในท้องที่ของสนบางนาครับ
ประสานงานกับตำรวจท้องที่คือสนบางนาสนที่รับเรื่องนะครับไปแล้วนะครับ แล้วก็มีทางทางสนบางนาซึ่งเป็นตำรวจนครบาลเนี่ยก็มีการจัดชุดนะครับ
ลงไปสืบสวนหาข้อมูลข้อเท็จจริงแล้วเช่นเดียวกันนะครับ
เราก็จะทำควบคู่กันไปนะครับอะไรที่ทางนครบานต้องการ
จะข้อมูลจากเราเราจะเสริมให้
เราไม่ต้องการให้มีพฤติกรรมลักษณะนี้อยู่ในสังคมนี้ครับ
หากเป็นตำรวจจริงไม่ว่าจะเป็นตำรวจหน่วยใดนะครับ
ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยท่านบอกแล้วนะครับ
ได้ยินอยู่เสมอนะครับ นิ้วไหนร้ายก็ตัดทิ้งไปนะครับ
ต้องทำให้เห็นว่าคนดีเท่านั้นหรือคนที่อยู่ในกรอบของกฎหมายเท่านั้น
ตำรวจที่ดีจะอยู่ได้ตำรวจที่ไม่ดีเราก็ต้องเอาออกไปครับ
ท่านฝากเตือนนิดเดียวครับหมายสารขอดูก่อน
ต้องมีหมายสารและที่สำคัญต้องแต่งเครื่องแบบไปครับ